แหมดูท่ามันจะร้อนซะแล้วล่ะค่ะ

คือภรรยาสาวคนนี้เขาก็มีสามีเป็นทหาร

แล้วอยากจะมาขอร้องเรียนว่า
มีพฤติกรรมที่ลามกอนาจารย์

โชว์ของลับแล้วมักจะชวนคุยเรื่องลามก
แชทมาคุยกับเธอหลายต่อหลายครั้ง
เรื่องนี้เคยร้องเรียนแล้วแต่มันไม่คืบหน้าค่ะ
เธอก็เลยเอาคลิปวิดีโอหลักฐานของเธอ
เนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวนะคะนะคะ
ของนครศรีธรรมราชดูแล้วยังมีแชทไลน์ด้วยนะคุณ
บอกผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นทหารยศร้อยโท
เป็นหัวหน้าของสามีจริงมีหลายคลิปมันไม่ใช่คลิปนี้
เธอบอกว่าร้อยโทคนนี้ทำอะไรอยู่รู้ไหมคะ

ใช่ค่ะแล้วส่งให้เธอด้วยค่ะ
เอออัดเป็นคลิปแบบลามกอนาจารย์ส่งให้เธอดูด้วย
และเธอก็โชว์ข้อความแชทบางส่วน
ที่เธอบอกว่าร้อยโทคนนี้ พิมพ์มาขอมีความสัมพันธ์กับเธอ
แล้วพูดจาแทะโลมคุยเรื่องลามกอนาจารย์
เอาจริงเหตุการณ์ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคุณคิง
เกิดตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะปีหกสี่
บอกว่าเหตุการณ์มันเริ่มต้นมาจากที่เธอไปหาสามีที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง
และปรากฏว่าเธอก็ไปเจอทหารนายเนี้ย
แล้วเขาเดินมาบอกเธอว่าเนี่ยเป็นหัวหน้าของสามีเธอนะ
ก็ทำความรู้จักกับเธอขอแอดไลน์เธอไป
เธอเองไม่คิดอะไรเพราะเห็นว่าเป็นหัวหน้าของสามี
จากนั้นก็ถูกทักแชทมาพูดจาแทะโลม
เธอก็เลยไปเล่าให้สามีฟังแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นหัวหน้าไง

วีดีโอคอลมาโชว์ของลับให้เธอดูทำแบบนี้สามครั้ง
เธอบอกเธอทนไม่ไหวหลังจากนั้นวันที่ห้ากรกฎาคมปีหกสี่

เอาหลักฐานทั้งหมดไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาแต่เรื่องเงียบ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองนครศรีธรรมราช

สอบถามความคืบหน้าทางคดีเธอบอกตำรวจบล็อกเบอร์เธอไปเลย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างเธอนะคะแต่เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจง

กลายเป็นเธอถูกภรรยาของร้อยโทคนนี้
ต่อว่ากล่าวหาว่าเธอเนี่ยเหมือนไปอ่อยไปเสนอตัวให้สามี
แล้วเธอก็เลยบอกว่าเธอนี่แหละคือผู้เสียหายค่ะ
เอาปนีตาห้าพยายามเก็บหลักฐานให้มากที่สุด เพื่อจะจะแจ้งหน่วยงานข้างบน พอเราเก็บหลักฐานในมากที่สุด เราขึ้นไปร้องเรียน กับท่านรองพ่อบอรอยโทษ พยายามมีรวนลามในชวนนี้รับนอน พยายามมีให้เนียนไปในห้องน้ำไม่ได้
เฟซได้นี่คือเป็นวิดีโอคลิปที่เขาโทรมาปุ๊บ add ไลน์มาปุ๊บ
เขาจักให้ดูนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกในเฟซได้นี่
นี่ในไลน์นี่มีหมดค่ะ ระยะเวลาปีหนึ่งปีว่าว่าแล้ว
เงียบเฉยแล้วก็ไปแจ้งความถึงสามครั้ง
เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงไงต้องร้องสื่อ
เพราะว่ามันเป็นปีแล้วทุกอย่างเรื่องเงียบไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดพลโทสารตินะคะแม่ทัพภาคที่สี่สั่งการแล้วนะ
ให้พลตรีอนุสรโอไรรองแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ

ประสานสมาคมสื่อมวลชนของนครศรีธรรมราช

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบต่างด้วยเรื่องที่ผู้เสียหายบอก
เรื่องที่ผู้เสียหายเล่าเอกสารต่างนานาทั้งหมด
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร็วที่สุด

และตัวร้อยโทที่ถูกกล่าวถึง
ซึ่งปัจจุบันประจำการที่จังหวัดปัตตานี
มาสอบสวนตามขั้นตอนในวันพรุ่งนี้นะคะ

มีรายงานออกมาแบบนี้ด้วยว่าก่อนหน้านี้ร้อยโทมีการร้องเรียนต้นสังกัด
ให้ดำเนินการทางวินัยกับสามีของผู้เสียหายนะ
จนถึงขั้นมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกันมาแล้ว
แล้วสามีของผู้เสียหายคือสามีของเธอคนนี้
ถูกให้ออกจากราชการด้วยอ๋อแล้วก็เธอก็เลยบอกไงว่าเธอ

แล้วก็ฟังคำ ชี้แจงจากฝ่ายที่ถูกพาดพิงกล่าวอ้างด้วยนะครับผมใช่ค่ะ